อีกหนึ่งคนค่ะพี่เจเน็ตเขียว

ชีมีแฟนนะคะแล้วแฟนของชีเนี่ย

นี่แหละค่ะแฟนของพี่เจเน็ตเขียวนะคะ

เพราะว่าแฟนพี่เจเน็ตเนี่ยเขาเป็นนักดนตรี

แถมยังคบกันมานานถึงสิบสามปีค่ะคุณผู้ชม

และที่สำคัญพี่เจเน็ตเนี่ยตามไปจีบเองด้วยนะ

แต่ว่าจะแต่งงานมีลูกอะไรยังไง
รวมไปถึงเรื่องขายบ้านสิบล้านที่จังหวัดนนทบุรี
จะมีคนจนมีคนเมาส์ว่าเนี่ยเธอตกอับ

จะตกอับได้ยังไงไปฟังทั้งหมดนี้เลยค่ะ

หล่อค่ะเพราะเราก็นะ
ต้องทำกับข้าวอร่อยถึงจะมัดใจเขาอยู่

อันนี้คือแต่งงานอันนี้จดทะบงทะเบียนไหมคะหรือว่าอยู่ด้วยกัน

เราจะน่าจะมีพิธีไม่ได้ถ้ามีพิธีอาจจะ
สวนกระแสอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้

ก็มาอยู่ที่นนท์ก็จะขายแล้วเพื่อจะกลับไปอยู่โคราช

อยู่เบื้องหลัง
แสดงว่าเขาต้องทำงานเกี่ยวกับเบื้องหลังการทำเพลง
คือตอนนี้ไม่ได้คลอดอัลบั้มของตัวเองออกมานะ

แล้วที่สำคัญคือพี่เจเน็ตมีค่ายเพลงเป็นของตัวเอง
ที่จะจีบพี่แจ๊กเกอรีนไปเป็นนักร้องเมื่อกี้
ใครว่าตกอับ

คือพี่เจเน็ตเขาอยู่เบื้องหลังการทำงานเยอะแยะมากมายนะคะ